มาต่อกันที่เรื่องนักวอเล็กบอลสาวทีมชาติไทยกันบ้างนะคะ
ก็บอกว่าในการแข่งขันคัดเลือกโอลิมปิกรอบ
ของนักตบลูกยางสาวไทยอาจจะเป็นงานยาก
เพราะว่าสภาพร่างกายของนักกีฬาไม่สมบูรณ์ค่ะ
ทีมวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยค่ะก็ออกเดินทางไปที่โปแลนด์นะคะ
โดยมีครอบครัวของนักกีฬาแล้วก็แฟนคลับเดินทางมาให้กำลังใจค่ะ
โดยโค้ชด่วนดานัยศรีวัชระเมธากุลหัวหน้าผู้ฝึกสอนก็เปิดเผยนะคะว่า
เตรียมทีมครั้งนี้ก็เน้นไปที่ระบบทีมเวิร์ค
และต้องการเดินทางไปก่อนการแข่งขัน ห้า วันด้วยกัน
หลังจากเนชั่นลีก สองพันสิบเก้า ยังมีปัญหาในเรื่องของการปรับตัวค่ะ
แล้วก็ยังบอกถึงการเลือกยุภาสนิทกลาง
เนื่องจากว่ามีจุดเด่นของการต่อบอล
เป้าหมายรายการนี้ก็หวังให้ลูกทีมทำเต็มที่ที่สุด
เพราะว่าทุกชาติก็เตรียมทีมมาดีเพื่อรายการนี้โดยเฉพาะ

เนื่องจากว่ามีเวลาเตรียมทีมน้อย
แล้วก็สภาพร่างกายของนักกีฬาไม่ค่อยสมบูรณ์ค่ะ
รอบนี้ต้องบอกตรงนะครับว่าเวลาเราน้อยนะครับ
แล้วก็เราเจอทีมที่ใหญ่นะครับความสมบูรณ์ร่างกายเราค่อนข้างที่จะเตรียมน้อยนะครับ

แต่ว่าสิ่งที่เราต้องฝ่าฟันและต้องพยายามมากที่สุดนะครับ
เราต้องรักษาโอกาสของเราให้ดีที่สุดนะครับ
ส่วนเรื่องของผลแพ้ชนะเนี่ยว่ากันอีกอย่างหนึ่งนะครับ
ทุกทีมนะครับเตรียมทีมเพื่อจะรายการนี้โดยเฉพาะเราก็เช่นกันนะครับ
เราไปไม่เพื่อแพ้ใครเหมือนกันเราเพื่อไปต่อสู้กับเขาทุกทีมเหมือนกันครับ
เกมแรกจะเจอกับเซอร์เบียวันที่สองสิงหาคมเวลาสี่ทุ่มนะคะ
นัดที่สอง เจอกับโปแลนด์ค่ะ คืนวันที่ สาม สิงหาคม หรือว่าเช้ามืดวันที่ สี่ สิงหาคมนะคะ เวลาตีหนึ่งครึ่ง
ส่วนนัดสุดท้ายค่ะจะเจอกับโปโตริโกนะคะวันที่สี่สิงหาคมเวลาสี่ทุ่มค่ะ
ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะคะที่อาคารนิมิตบุตรค่ะ ผลงานของนัก
ด้วยกันค่ะ ได้จาก ฉัตรชัยเดชาบุตรดีนะคะ ในรุ่น ห้าสิบหก กิโลกรัมชายค่ะ ชนะอินเดียไป ห้าต่อศูนย์ เสียงนะคะ
วุฒิชัยมาสุค่ะในรุ่น หกสิบเก้า กิโลกรัมชายค่ะก็ชนะเกาหลีใต้ไปได้ สามต่อสอง เสียง
อธิชัยเพิ่มทรัพย์นะคะในรุ่น หกสิบสี่ กิโลกรัมชายค่ะชนะสมชายวงสุวรรณไป สี่ต่อหนึ่ง เสียงค่ะ
อนวัฒน์ถ่องกระโทกนะคะในรุ่น แปดสิบเอ็ด กิโลกรัมชายค่ะก็ชนะอินเดียไป สี่ต่อหนึ่ง เสียง
รวมถ้วยนะคะเป็นของทีมไทยเอ สี่เหรียญทอง
นักชกยอดเยี่ยมก็เป็นของอธิชัยเพิ่มทรัพย์
ทีมไทยบีที่ชนะรุ่นพี่ทีมไทยเอ